สำหรับกรณีที่มีคนเรียกวินมอเตอร์ไซค์จากเอกมัยจะให้ไปส่งเลียบทางด่วน รามอินทรา อืม ครับ
ไปถึงจุดหมายปุ๊บโดนไปเลยจ้าขอแปดร้อยบาท
มีผู้ชมส่งมาบอกว่าเคยขึ้นอยู่สามร้อย

คือแปดร้อยเนี่ยมันกี่เท่าคะ
มันแพงมากจนคนนั่งเขาก็รู้สึกว่าเอ้ยแพงไปหรือเปล่าต่อรองกันอยู่

สู้ห้าร้อยอะพี่ จริงๆเพราะผม
ดแล้วเหมือนกันพี่จริงๆครับเพราะผมนั่งไม่เคย ไปครับ โอ้โหผมช่วยพี่พี่ช่วยผมยังไงอะผมกลับไปไง ได้เหรอ ช่วยพี่อีกร้อยเดียว รถกลับไปอีกโอ้ ไกลนะพี่ใกล้ ผมรู้ว่ามันไกลแต่ผมไม่เคยนั่งมาขนาดนี้ครับแปดร้อย
ผมเพิ่งเจอครับนี่แหละ ทีแรกเนี่ย ก็ลดให้แล้วไง พี่ลดให้แล้วน้องก็ก็คนละครึ่งทางไงคนละสามร้อยไง เพราะวันนี้รถมันติดไงรถมันติดด้วย ถ้าผมรู้

แล้ว ผมนั่งแท็กซี่ มาง่ายกว่าผมสู้ได้ห้าร้อยอะพี่เต็มที่
เนี่ยก็ช่วยกันหนีคนละครึ่งทาง

แต่อย่างหนึ่งคือแสดงว่าเขาไม่ได้มีการตกลงราคากันก่อนที่จะมา
ใช่เพราะเขาพูดไงบอกว่านี่ถ้ารู้ว่าแปดร้อยผมไม่ขึ้นหรอกนะ

คือเป็นผู้โดยสารกับวินนะคะที่เจรจาต่อรองกันเรื่องราคาล่ะค่ะ
เพราะแปดร้อยไม่ไหวจะจ่ายจริง
แชร์คลิปวิดีโอนี้โดยบอกว่าเป็นเหตุการณ์ที่เจอกับตัวเอง
เรียกวินรถมอเตอร์ไซค์จากเอกมัยไปส่งแถวถนนเรียบทางด่วนรามอินทรา
ระยะทางประมาณ สิบถึงสิบห้า กิโลเมตรเท่านั้นเอง
ปรากฏว่าวินคันนี้เรียกไปแปดร้อยบาทเขาบอกแพงไปไหมอะ
ปกติที่เจอแพงสุดเนี่ยมันสองสามร้อยเองนะ
ทีมข่าวก็สอบถามไปยังผู้โพสต์นะคะว่าสุดท้ายแล้วตกลงกันจบที่เท่าไหร่
เขาบอกเขาต้องจ่ายไปในราคาห้าร้อยบาทซึ่งมันแพงอยู่ดี
คนรุมด่าวินมอเตอร์ไซค์คนนี้ยับเลย แล้วคนที่มารุมด่าเนี่ยคือวินจากเอกมัย
บอกเลยบอกว่าผมอยู่วินเอกมัยเต็มที่ไม่เกิน๓๐๐
ทำวินโซนเอกมัยเสียหายหมดเดี๋ยวเจอแน่
หลายคนก็บอกว่านี่เขาก็วิ่งอยู่เอกมัยเหมือนกันทำไมทำวินดีเสียหายแบบนี้
ไม่มีใครเขาเรียกกันหรอกสามร้อยเขาบอกบางทีนะลูกค้ามีสองร้อยเขาก็ไปให้อะครับเออ
ระยะทางไม่ได้ไกลขนาดนั้นคนเลยบอกว่านี่ไงก็เพราะเป็นแบบนี้แหละ